โหสวยทุกต้นเลยสวยทุกต้น

พบกันเป็นประจำเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจนะครับ
ที่จะทำให้คุณผู้ชมหาได้ใช้เป็นเห็นทางรวย

หลัง แปด โมงครับ เจอกันเป็นประจำวันนี้มา
พร้อมกับนี่แหละครับ ผักไฮโดรโปรนิกส์ครับ

นี่เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ห้ามพลาดเด็ดขาด

ปัจจุบันนี้เองมนุษย์เงินเดือนบอกว่า
โอ้โหทำงานในเมืองหลวงอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
รายจ่ายที่มีแต่ละเดือนนั้นเยอะเหลือเกิน
เงินเดือนที่ได้มาจากงานที่ทำเนี่ยไม่พอครับ

และนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก

มีอาชีพเสริมอื่นที่น่าสนใจ
ที่เคยทำที่เคยเห็นที่ทำอยู่

รวมทั้งข้อความทาง Facebook ด้วยนะครับ
อยากรู้ว่าคุณผู้ชมนั้นมีอาชีพเสริมอื่นๆอีกหรือเปล่า

ว่าสามารถสร้างรายได้ต่อเดือนเนี่ยหลักหมื่นนะครับ
และมากกว่านั้นคือพื้นที่ในการทำฟาร์มผักแบบนี้

ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรก็ทำได้แล้ว

ถ้าอยากรู้ไปหาคำตอบพร้อมกันเพิ่มเติมกับคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
ดูน่ารับประทานที่เห็นนี้คือผลผลิตจากฟาร์มขนาดย่อม
บนเนื้อที่เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร
แต่สามารถทำรายได้เดือนละกว่า สามหมื่น บาททีเดียวค่ะ
ฟาร์มแห่งนี้เพิ่งเปิดมาได้ประมาณ หก เดือนเท่านั้น
โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากแนวคิดของจิราวุฒิเท้าประยูน
อาชีพวิศวกรที่ต้องการมีธุรกิจเป็นของตนเอง
ขณะเดียวกันก็สามารถทำควบคู่ไปกับงานประจำได้ค่ะ
ตอนแรกปลูกเล่นๆที่บ้านนะครับ ทานเอง
ปลูกมาประมาณ สาม ปีแล้วครับ เป็นชุดเล็กๆชุดคิด
ต่อขึ้นมาเอง แล้วทีนี้ก็เห็นว่า
มีคนสนใจเยอะคือผักตัวนี้มีความต้องการเยอะ
ก็เลยสนใจ ก็เลยไปลงคอร์ส คอร์สสัมมนาครับวิธีการปลูก

ในตลาดในกรุงเทพเนี่ยมันยังขาดแคลนอยู่เยอะ

แต่ว่าเรามีความรู้ด้านนี้อยู่แล้วพอมีบ้าง

น่าจะ ยังไง
ทำสามารถแบบสร้างธุรกิจตรงนี้ขึ้นมาได้
การปลูกผักไฮโดโปนิกเริ่มจากการเตรียมดินปลูก
โดยใช้หินเพอร์ไลท์สี่ส่วนผสมกับเวอร์มิคูไรท์หนึ่งส่วนเข้าด้วยกัน
เมล็ดพันธุ์แล้ววางลงในลางอนุบาลผัก
ตั้งไว้หนึ่งสัปดาห์ก็จะงอกขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ ผักจะอยู่ระหว่างอนุบาลประมาณ สาม สัปดาห์ จากนั้นค่อย
ไปที่รางปลูก ซึ่งจะมีระยะห่างระหว่างหลุมมากกว่าทำให้ผักสามารถขยายใบได้เต็มที่
เมื่อผักอายุครบ หก สัปดาห์ก็สามารถเก็บขายหรือรับประทานได้เลยค่ะ
ส่วนเทคนิคการปลูกนั้นจิราวุฒิบอกว่าต้องวัดค่า พี เอช ความเป็นกรดด่าง
และค่า อีซี หรือความเข้มข้นของปุ๋ยให้อยู่ในระดับพอดีต้องแช่ไว้
เช่นถ้าเป็นรางอนุบาลนะคะ ค่า อี ซี ต้องอยู่ที่ หนึ่งถึง
ถ้าเป็นรางปลูกต้องอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก ค่ะ
เทคนิคการปลูกผักไฮโดให้กรอบไม่ขม
คือการควบคุมอุณหภูมิน้ำไม่ให้ร้อนจนเกินไป
เพราะผักแบบนี้นะคะเป็นผักเมืองหนาวนั่นเองค่ะ
อยู่ที่เรื่องปุ๋ยเลยครับปุ๋ยเราก็ต้องปรับทุกวัน
คือให้ได้ค่าตามที่ผักแต่ละชนิดต้องการครับ
แล้วก็คือเวลาเก็บผักเนี่ยต้องไม่เก็บตอนอากาศมันร้อนด้วย
ฟาร์มนี้นะคะมีผักไฮโดโปนิกหลากหลายชนิด
โดยราคาหน้าฟาร์มอยู่ที่ต้นละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท
หรือ หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมทุกชนิดเลยค่ะ
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารแม่ค้าคนกลาง
และจากปากต่อปากที่บอกต่อกันมา
ขอซื้อถึงหน้าฟาร์มก็มีไม่น้อยเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะผักไฮโดรโปนิกจะได้รับความนิยมจากร้านอาหารแล้วนะคะ
ยังสามารถนำมาจัดกระเช้าแบบนี้ได้อีกด้วยค่ะ
ซึ่งก็ได้รับความนิยมในช่วงเทศกาลวันสำคัญสำคัญนะคะ
อย่างกระเช้านี้ขายที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ

จิราวุฒิใช้เงินลงทุนไปประมาณ สองแสน บาท
โดยออกแบบวางระบบน้ำไหลเวียนด้วยตนเองทั้งหมด
ปัจจุบันที่ฟาร์มนี้จะเก็บผลผลิตได้ หนึ่งพันหกร้อย ต้นต่อเดือน

และกำไรเน้นๆ สามหมื่น บาทต่อเดือน
คาดว่าจะคืนทุนได้ในเร็วนี้ค่ะ
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน